งานของวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยเมื่อวานนี้นะครับ
ในการแข่งขันโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกของโซนเอเชีย
ก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามมาตรฐานนะครับ
แต่ว่าเกมนัดที่สองที่เจอกับออสเตรเลียนะครับ
ทางโค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุล
ก็บอกว่าอาจจะมีการหมุนเวียนผู้เล่นนะครับ
เพื่อรักษาสภาพร่างกายและก็ความสดนะครับ
เป็นความเคลื่อนไหวที่มีอย่างต่อเนื่องนะครับ

แต่ว่าโค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุล
นำลูกทีมมาฝึกซ้อมที่มหาวิทยาลัยสุรนารี
ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา จนถึงสี่โมงเย็นนะครับ
การซ้อมก็เน้นในเรื่องของสปีดบอลที่เร็วขึ้น
จะช่วยให้ไทยเล่นกับออสเตรเลียได้ง่าย
เพราะว่าออสเตรเลียมีรูปร่างสูงใหญ่และโครงสร้างสไตล์ยุโรป
อาจจะเคลื่อนที่ช้าแต่จะได้เปรียบเรื่องของการบล็อกนะครับ
นอกจากนี้นะคะโค้ชด่วนก็ยังพูดถึงการส่งหกผู้เล่นคนแรกในนัดที่สอง
อาจจะมีการหมุนเวียนจากผู้เล่นที่ไม่ได้ออกสตาร์ทในเกมแรกนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทัศน์ดาวนึกแจ้งพรพันธ์เกิดปราศ
วิลาวันอภิญญาพงศ์แล้วก็พิมพิชยากกระ
อาจจะให้ทั้งหมดนี้ลงสนามก่อนแต่อย่างไรก็ตามค่ะ
ก็ต้องรอประเมินสภาพร่างกายของผู้เล่นอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
สำหรับผลงานนัดล่าสุดนะคะที่พบกันก็คือ
จังหวัดนครราชสีมานี่แหละสาวไทยเอาชนะได้ได้สามต่อ
เกมนั้น ออนอุมาสิทธิรักษ์ทำไป สิบเอ็ด คะแนนคะแนนสูงสุดเลยนะคะ
ตามมาด้วยปลื้มจิตถิ่นขาว เก้า คะแนน แล้วก็มาริกากันทอง เจ็ด คะแนนค่ะ
เกมที่สองของทีมชาติไทยนะครับในโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบสอง
จะเจอกับออสเตรเลียวันที่ เก้า มกราคมนะครับเวลาเดิม สิบแปดนาฬิกาครับ